นะฮะเรามีบรรยากาศสดแม้ที่สภาให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า
สภาก็พร้อมแล้วในการที่วันนี้เป็นวันสำคัญวันโหวตนายกรัฐมนตรี
ใช่นี่ดิฉันเห็นภาพสดตอนนี้นะคุณบุ๊ค
คือบรรดาสส สวก็เริ่มเข้าไปนั่งในสภาแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวได้เห็นบรรยากาศกันแน่นอน

ในสภาวันนี้จะ นี่นี่ นี่พรรคก้าวไกลเนาะ
วุ่นแค่ไหนฮะคุณสมบัติคุณสมบัติลองวิเคราะห์หน่อยฮะ
คือถ้าเป็นชาวต่างชาติดูทีวีไทยรัฐทีวีอยู่ตอนนี้คงงงๆนะครับ

ว่ายังไงตะกี้ภาพถ่ายอยู่ที่สนามบินนะครับ
แล้วก็ไทยรัฐทีวีก็ตัดมาที่สภา
มองว่าเรื่องนี้ทำไมช่องนี้เขาตัดรายการสลับไป สลับมางงน่าปวดหัวไปตัดมา

กลมกลืนฟินเวอร์เลย ครับ
ก็นี่แหละค่ะต้องบอกว่าเราจะได้เห็นความต่อเนื่องกันทั้งหมดนะ
ดอนเมืองเราเห็นไปแล้วภาพเมื่อเช้านี้ช่วงเก้าโมงยี่สิบหกใช่ไหม

ครับตะกี้เห็นคุณชวนอยู่ข้างล่างนะครับ
วันนี้เราก็คงได้ต้องฟังคุณชวนน่าจะได้ฟังนะ นะครับ ค่ะ
ว่าคุณชวนจะอภิปรายเรื่องนี้ยังไง
กับการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันนี้หรือไม่ อย่างไร
ผมผมคิดว่าประเด็นนี้อาจจะถูกหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นในการอภิปรายแน่นอน
แต่ว่าจะถูกใครนำอภิปรายและใครจะพูดในลักษณะใดได้บ้าง
นะครับ นี่แหละนี่แหละพี่สมบัติเอาจริงๆคืออย่างวันนี้เราจะไม่ได้มีให้ทางคุณเศรษฐา

แต่เอาจริงวันนี้เรายังไม่เห็นภาพคุณเศรษฐาเลยเนาะ
ที่สนามบินเราก็ยังไม่เจอถูกไหมคะ เดี๋ยวต้องรอดูนะ อืม
คนหนึ่งที่ถูกถาม ลาออกเมื่อไหร่นะ ค่ะ ลาออกกี่โมง ลา
กี่โมง ชนน่านลาออกกี่โมงแฮชแท็กดัง เมื่อวานพอ
เหมือนกันนะฮะน่าจะเครียดเหมือนกันนะฮะ

เออนะครับ แล้วก็วันนี้ญัตติที่อาจจะเข้าสู่สภายติที่คุณโรมเสนอใช่ไหมฮะ
การพิจารณาเรื่องของ ทบทวนการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งก่อนให้ทบทวนใช่ไหมคะ
ยติซ้ำอะไรต่างนานาไม่รู้ว่าอาจารย์วันนอร์หรือว่าท่านประธานรัฐสภาเนี่ย
จะให้เวลามากน้อยแค่ไหนนะครับหลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการที่จะได้ลุกขึ้นอภิปราย
ทั้งในส่วนของสสสวเห็นว่าในส่วนของสสเนี่ยมีคนที่จะอภิปรายไม่เยอะเหรอครับ

มีมีใครเด็ดที่จะลุกขึ้นอภิปรายบ้างเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันนะฮะ
รวมถึงในส่วนของสวมีใครที่จะลุกขึ้นอภิปรายถึงความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมของคุณเศรษฐาบ้าง
เพราะว่าหลังจากที่คุณชูวิทย์แฉออกมาก็สะเทือนเหมือนกันนะฮะ
คือนอกจากประเด็นเรื่องที่เราจะฟังว่าใครอภิปรายบ้างเนี่ยครับ
ผมคิดว่าสังคมกำลังดูอีกสองจุด
จุดที่หนึ่งก็คือเรื่องของการยกมือ ของสว ว่ารอบนี้เขาจะยกมือยังไง อือฮึ ครับ
และปริมาณที่ยกมือในการสนับสนุนนั้นเนี่ยจะเพียงพอจนทำให้คุณเศรษฐาเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่
เสียงของสวนี่ไหวไหมครับ
อันที่สองเนี่ยเป็นเสียงของทางเพื่อไทยเอง ครับ
ผมว่าเรื่องนี้ก็ก็ต้องดูนะ นะครับว่าจะมีเสียงของเพื่อไทยเนี่ยจะมีกระเด็นไหม

เพราะว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่กดดัน นักการเมืองของเพื่อไทยเนี่ยค่อนข้างมาก
เพราะตนเองเนี่ยได้ไปปราศัยก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง ครับ
รับรองนู่นนี่นั่นว่าจะไม่มีสองลุง
ตอนนี้สองลุงมาครบ มาถึงพรรคนะ มากันครบครับ
ดังนั้นเนี่ย อนาคตของ นักการเมืองกลุ่มนี้ที่อยู่ในเพื่อไทยเนี่ย
ต่อการได้มาของตำแหน่ง ได้การรับการรับเลือกในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ครับ
มันจะอยู่ในภาวะที่สุ่มเสี่ยงมาก
และการ เวลากลับบ้านไปอะ ลงพื้นที่ไป แล้วก็จะเจอกับ voter ที่เป็นคนเลือกอะ เขาเขา ครับประชาชนอ่าอ่าฮะ
เขาเป็นคนเลือกคุณแล้วเขา เลือก เขาเลือกคุณจากจากจากเหตุผลที่คุณ มีคำมั่นสัญญาด้วยนะครับ ค่ะ
ระบุเจาะจงไปให้ชัดๆก็คือในสสในกลุ่ม ตระกูลของฉายแสงเนี่ย นะครับ อ่าครับ
ผมคิดว่า ทั้งสองพี่น้องฉายแสงเนี่ย จะเนี่ยวันวันนี้ผมลุ้นเลย ว่าจะยังไงและ ครับ
หรือแม้แต่ว่าหากจะยกมือให้คุณเศรษฐาก็จริง
แต่ก็เราก็รอดูว่า
ท่าทีทางการเมือง นะครับ ว่า คุณจตุรนต์คุณทิติมาฉายแสงเนี่ยจะจะอยู่ตรงไหนในทางการเมืองยังยัง
ยังอยู่กับเพื่อไทยได้แบบ แบบเหมือนคนอื่นๆหรือไม่ นะครับ อ่าฮะ
ทุกอย่างในวันนี้มีความหมายมีนัยยะหมดนะ
ใช่แล้วต้องติดตามนะผมคิดว่าเรื่องนี้ มันไม่ใช่แค่เดิมพันอยู่แค่ คนในตระกูลชินวัตร
แต่ว่านี่เป็นผู้คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด อ๋อรถออกมาแล้วใช่ไหม ครับ อ่าอ่า
เรากลับ มาที่คุณทักษิณกลับบ้านหน่อยนะฮะ ขึ้น อา ค่ะอา อุ๊ยคุณ